ในการส่งเสริมความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น
โดยผู้ประกอบการประกันภัยรถยนต์ก็นำระบบนี้มาใช้
รองรับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุค สี่จุดศูนย์
ที่กรุงเทพประกันภัยได้นำมาใช้ในการประกันภัยรถยนต์เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
อุปกรณ์จะเชื่อมต่อระหว่างตัวรถและดาวเทียม และตัวระบบจะทำการเก็บข้อมูลการขับขี่และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
โดยจะนับการเดินทางหนึ่งครั้ง เริ่มตั้งแต่สตาร์ทเครื่องยนต์จนถึงดับเครื่องยนต์
นอกจากนี้ Telematics ยังบันทึกข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางนะคะ
ความเร็วสูงสุดที่ใช้นะคะช่วงเวลา
อีกทั้งยังมีความพิเศษตรงที่มันยังช่วยบันทึกการขับขี่
พฤติกรรมการขับขี่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเบรกกระทันหัน การหักเลี้ยวรุนแรง
หรือการเร่งความเร็วกระทันหันนะคะ
คือแจ้งตำแหน่งของรถยนต์
โดยผู้เอาประกันภัยจะทราบตำแหน่งของรถยนต์ได้ตลอดเวลา

เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุจะทราบทันทีว่า

เพื่อไปให้บริการได้ในเวลารวดเร็ว
ฟีเจอร์ต่อมาบริการบันทึกการใช้งานรถยนต์
โดยจะสามารถเรียกดูย้อนหลังได้สูงสุดถึง หก เดือน
เช่น เส้นทางที่ใช้ความเร็วสูงสุด
ระยะทางที่ขับ ระยะเวลา
บริการแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกพื้นที่ที่เรากำหนด
ระบบจะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบผ่านทางแอปพลิเคชัน
เมื่อรถยนต์ออกนอกพื้นที่ที่ได้กำหนดไว้
โดยเราสามารถเลือกกำหนดขอบเขตการใช้รถยนต์ได้
ว่าขับอยู่ในบริเวณจังหวัดไหน ภาคไหน หรืออาณาเขตไหนในประเทศไทย

จะมีการเก็บข้อมูลการขับขี่ไว้
และระบบจะแสดงผลการขับขี่ทุกทริปผ่านทางแอปพลิเคชัน
และบันทึกข้อมูลการขับขี่ที่มีความเสี่ยง
บริการประมวลผลการขับขี่ออกมาเป็นคะแนน
โดยสามารถตรวจสอบคะแนนการขับขี่ผ่าน สอง ช่องทาง
โดยคะแนนจะถูกประมวลผลออกมาเป็น สาม รูปแบบ
ได้แก่แบบ เจ็ด วันย้อนหลัง

และแบบ สิบสอง เดือนย้อนหลัง
รวมถึงบริการแจ้งเตือนเมื่อมีการถอดหรือติดตั้งอุปกรณ์
เมื่อมีการถอดอุปกรณ์ออกจากตัวรถ
รวมถึงเมื่ออุปกรณ์ถูกติดตั้งกลับ
ถ้ามีกลุ่มผู้ขับขี่ที่ขับขี่แล้ว
อาจจะเกิดมีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนะคะ
ก็อาจจะเป็นตัวช่วยให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ให้ขับขี่ได้ดีขึ้น แล้วก็เกิดการเรียนรู้
ส่งเสริมให้เขาช่วยปรับปรุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ให้ขับขี่ แล้วก็ช่วยสร้างความปลอดภัยที่มากขึ้นบนท้องถนนค่ะ บี เค ไอ Telematics ยังช่วยในการติดตามรถหากรถถูกโจรกรรมได้ เพียงเลือกทำประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง และสมัครเข้าโปรแกรม บี เค ไอ Telematics หรือติดต่อเจ้าหน้าที่กรุงเทพประกันภัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน